นักเตะเยาวชนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี
ตกรอบแรกในศึกชิงแชมป์เอเชียที่อินเดีย
แต่ก็แพ้ออสเตรเลียขาดลอยถึง หนึ่ง ประตูต่อ ห้า

เรื่องนี้ทางสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
นอกเหนือจากฝีเท้าแล้วนะครับ
เรื่องของระเบียบวินัยก็เป็นสิ่งสำคัญ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ความสำเร็จของกีฬาฟุตบอลอย่างยั่งยืน

ลำดับทีมชาติชุดต่างๆ
อย่างไรก็ตามทฤษฎีของชองเพียเจ
นักจิตวิทยาชาวฝรั่งเศสระบุว่า
ธรรมชาติของวัยรุ่นในช่วงอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี
มักจะอยู่ในช่วงอยากรู้อยากลอง

รวมถึงมองว่าการฝ่าฝืนกฎเป็นสิ่งท้าทาย

อุปนิสัยเช่นนี้ถือเป็นอุปสรรคของการพัฒนา

นักฟุตบอลเองจะต้องมีความฝันที่ชัดเจน
จึงจะทำให้พวกเขาพุ่งเป้าไปที่การเป็นนักฟุตบอล
โดยเลือกวิธีที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง
ถ้าเราคิดเป็นนะครับถ้าเราคิดนอกสนามเป็น
รู้ว่าอันนี้มันถูกไม่ถูก
ถ้าคิดนอกสนามเป็นเด็กคนนั้นก็จะคิดในสนามเป็นด้วย
ว่าจะเล่นให้มันถูกต้องยังไง

ซึ่งตรงนี้มันส่งผลถึงทั้งในสนามและนอกสนามด้วย
สิ่งสำคัญที่สมาคมกีฬาฟุตบอลวางเป้าหมายสำหรับนักฟุตบอลเยาวชน

จะต้องมีวินัยที่เคร่งครัดเป็นลำดับแรก
และนักฟุตบอลจะต้องตระหนักรู้ด้วยตนเอง
ความสำเร็จจึงเกิดขึ้นได้
ผมก็สอนนักกีฬาทุกคนว่าการจะเป็นเลิศทางกีฬา
หรือการจะไปเป็นนักกีฬาที่ดีในอนาคตเนี่ย
ก็ต้องมีวินัยกับตัวเอง
วินัยที่เกิดขึ้นอย่าให้เกิดขึ้นจากการบังคับ
มันน่าจะเป็นวินัยที่สร้างขึ้นจากตัวเอง
ส่วนทีมโค้ชก็เป็นปัจจัยที่สำคัญ
ที่จะต้องปลูกฝังนักเตะให้อยู่ในระเบียบวินัย
และให้ความสำคัญเทียบเท่ากับระบบการเล่น
เพราะจะส่งผลต่อทีมชาติไทยในภาพรวม
จริงแล้วโค้ชเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนทั้งพี่ทั้งเพื่อน
ทั้งครูทั้งโค้ชด้วย
ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเข้มงวดเด็กเกินไปเนี่ย
เด็กก็อย่างที่บอกคือพอเด็กอายุสิบหกเนี่ย
เขาไม่ได้อยากมาคุยกับโค้ชหรอก

และที่สำคัญคือโค้ชที่ดูเด็กเนี่ย
รักเด็ก ใส่ใจเด็ก

ตรงนี้ก็สามารถที่จะปลุกปั้นเด็กให้อยู่ในวินัย
แล้วก็ให้พวกเขาเดินทางไปสู่เป้าหมายของเขาได้
จากการฝึกสอนหรือจากผู้ฝึกสอนที่มีรูปแบบ
หรือวิธีการสอนสไตล์การเล่นแบบเดียวกัน

ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากภาคส่วนเดียว
แต่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมแรงร่วมใจ

เชื่อว่ามาตรฐานของฟุตบอลไทย
จะก้าวสู่ระดับโลกในอนาคตได้อย่างแน่นอน
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน